นี่เรื่องการออกกำลังกายก็สำคัญนะคะ
วันนี้นะคะเรามีหนุ่มหล่อเจ้าของวลีเด็ด
หล่อลื่น รู้จักไหมหล่อลื่น เออดี หล่อมากๆอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะพระเอกนายนพัฒน์เขาจะมาโชว์ให้ดูว่าหล่อลื่นมันมีที่มาอย่างไร
จัดไปเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริม

เจาะแจ๊ริมจอ โคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลย เคย
อะไร จะมองซ้ายที ขวาทีอันหน้าตรงหรือมุมเสย
มุมไหนหนุ่มนายนพัฒน์ของแจ้ก็หล่อดูดีไปซะทุกมุม
มองจากดาวอังคารลงมาก็ยังเห็นถึงความหล่อที่พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด
กระแทกตากระแทกใจเดียนแบบเต็ม
ไม่ว่าจะทำ activity ใดๆ ก็มีไวน์หล่อเรียราด

ชกมวยก็หล่อทอดทุเรียนก็หล่อ
เอาสิแวะไปขับรถหน่อยเอ้า
ก็ยังหลังตรงบุคลิกภาพเป๊ะหล่อเนี๊ยบ
สลับมาเล่นดนตรีดูบ้างสิอุ๊ยหล่อเซอร์ซะงั้นน่ะ
ไหนขอดูตอนนอนหน่อยสิ
นอนก็ยังหล่อลึกค่ะคุณ

คนอะไรตลอดตลอดเวลาเดียนไม่เชื่อ
งั้นด่านสุดท้ายต้องไปออกกำลังกายกันสักหน่อย
อะ เริ่ม ยกซ้ายยกขวา
ยกซ้ายและและยกขวา

หล่อทุกกระบวนท่าจริง
ขนาดลื่นยังหล่อ

หรือว่านี่คือที่มาของคำว่าหล่อลื่น